ไปคุยกันกับคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญนะครับ
ผู้ช่วยกรรมการภูมิในการสายงานค้าหลักทรัพย์จากหลักทรัพย์บัวหลวง

ภูมิในการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุนจากหลักทรัพย์หลวงเช่นเดียวกัน
ติดตามพร้อมกันกับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับคุณก๊อฟแล้วท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
กลับมาอัปเดตข่าวสารด้านการลงทุนนะครับ
ก็เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อวันศุกร์นะครับ ก็ตลาดหุ้นไทยก็ยังมีอยู่ในแดนผันผวนบวกลบอยู่ตลอดเวลานะครับ
โดยฝรั่งต่างชาติเองนักลงทุนสถาบันต่างประเทศเนี่ยก็ยังเทขายอยู่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม ล้านบาทนะครับ
ส่วนตลาดหุ้นไทยเองก็ยังไม่ค่อยไปไหนเท่าไหร่นะครับ
บวกกับเมื่อวันศุกร์คืนวันศุกร์นะครับ ตลาดสหรัฐอเมริการู้สึกว่าจะเริ่มมีความกังวล ไม่เล็กน้อยนะ กังวลพอสมควรนะครับ อืม ใช่
ตลาดดาวโจนส์เนี่ยลงไป หกร้อย กว่าจุดนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆก็ถือว่าลง ใน สัดส่วนที่ค่อนข้างมากทีเดียวในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ก็ตลาดเองมีความกังวลเรื่องของอัตราดอกเบี้ยของฝั่งเฟดเองว่าหลังจากที่ประชุมไปแล้วไม่ขึ้นนะยังคงอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า ถึง
แต่ว่ามีนาหลายค่ายหลายตลาดมองว่าขึ้นแน่ ลักษณะอย่างนี้นะครับพี่นิด ดอกเบี้ยที่กำลังจะขึ้นนะครับ อืม ครับ
แล้วก็ตัวอัตราเงินเฟ้ออัตราการจ้างงานที่ดีขึ้นอย่างนี้เนี่ยเอ๊ะมันสะท้อนว่าเศรษฐกิจดูดีแต่ทำไมตลาดหุ้นตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าขารับในเชิงลบฮะ อืม
ก็ต้องบอกว่าอเมริกาเนี่ย สองปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็ค่อยๆปรับตัวขึ้นเพราะคนเนี่ยคาดหวังการฟื้นตัว ครับ อืม
พอถึงมาระดับหนึ่งแล้วตัวเลขดีแล้ว อ่านะ ครับ คนก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ก็ในเมื่อหุ้นเนี่ยขึ้นมารับแล้วนะ จะไปยังไงต่อ ตัวเลขดีแล้ว อ่า ครับ
แต่จริงแล้วต้องต้องบอกท่านผู้ชมนะ ว่าเวลา ธนาคารกลางเนี่ยแต่ละประเทศเนี่ยเขาปรับในเรื่องของอัตราดอกเบี้ย
ครับ ว่าเศรษฐกิจดีจริง ขึ้นเนี่ยแสดงเขาต้องมั่นใจนะ ว่าเศรษฐกิจดีจริง และมีโอกาสที่จะขยายตัวต่อเนื่อง
คือไม่ใช่ว่ามานั่งชักเข้าชักออกนะ คือเวลาเวลาจะขึ้นก็เอาละเป็นทิศทางขาขึ้น แต่ว่าจะเร็วจะช้าก็ว่ากัน เอออย่าง นั้นไม่ได้ ใช่
แต่ไม่ใช่ว่าปล่อยขึ้นเอ๊ะงวดนี้ประชุมอีกทีมาลงอย่างนี้ อย่างนี้เสียเส้นนะ ไม่ได้ ใช่นะครับ
ราคาหุ้นขึ้นไปแล้ว ต้องบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยอเมริกาเนี่ย โอ้โหตลาดหุ้นขึ้นเยอะ ครับอืม
โอ้โห perform ดีนะ ใครลงทุนต่างประเทศนี้ได้ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะ ตลาดใหญ่ ใช่ ใช่
ซึ่งสำหรับตลาดใหญ่เนี่ย ขึ้นปีหนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเนี่ย ถือว่าเยอะมากครับ ครับ

ไม่ธรรมดานะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนว่าการคาดการณ์ของนักลงทุนที่ซื้อหุ้นไปก่อนหน้าเนี่ย เขารับไปแล้ว อืม

ใช่นะครับฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่เราเห็นการค่อยปรับในเรื่องของนโยบายการเงินเนี่ยทั่วโลกเนี่ยเราบอกว่าในระยะแรกเนี่ยนะครับ
แม้ว่าตัวเลขดีก็ตามการขายทำกำไรเนี่ยก็เกิดขึ้นได้

เพราะงั้นนี่ก็คือว่าเฟสแรกคนนักลงทุนช่วงมาปีสองปีที่ผ่านมามองว่าฟื้นตัวแล้ว

เศรษฐกิจตัวเลขดูดีออกมาอ้าวฉันก็ต้องทำกำไรสิ

ตอนนี้ก็ส่งมาให้ต่อให้คนที่บอกว่าเฟสถัดไปก็คือใครจะมองว่าตลาดจะเติบโตต่อไป

อ่านะครับตอนนี้ตลาดเนี่ย นะครับถ้าสมมุติว่าโดนขายทำกำไร แต่ว่าเศรษฐกิจยังโตดี ครับ อืม

กำไรของบริษัทจดทะเบียนยังโตไปตามคาดหรือดีกว่าคาด

กลับเข้ามาลงทุนเพราะว่าราคาของหุ้นลงด้วย ครับ
กำไรเนี่ยยังโตเพิ่มขึ้นด้วยอ่า
อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ยอมรับได้
ยอมรับได้ เอ๊ะแต่ว่าอย่างนี้ครับพี่นิดครับในประธานเฟดท่านเก่านะครับ ครับ
เมื่อวันสองวันนี้ก็ออกมาพูดว่าตลาดหุ้นอเมริกา อสังหาริมทรัพย์อเมริกาเนี่ยนะครับ เริ่มแพง อืม
แต่ตอนสมัยตัวเองอยู่นี่ก็บอกว่าเฉยๆ ตอนนี้บอกว่าเริ่มแพงแต่ว่าไม่ได้แพงมาก
ยังไม่ถึงขั้นกับฟองสบู่อย่างนี้เนี่ยมันมีความกังวลไม่ขนาดว่าอดีตประธานเฟดเอง
หรือแม้กระทั่งที่พี่นิดบอกคุณอารันกินสแปนใช่ไหม

ก็ยังบอกว่าโอ้โหนี่เริ่มมีฟองแล้วนะ

อย่างนี้เนี่ยมันส่งสัญญาณอะไรยังไงไหมครับสำหรับนักลงทุน
ก็ต้องบอกว่าระยะสั้นแน่นอน

ความเสี่ยงของการที่จะถูกเทขาย

ซึ่งเราเริ่มเห็นแล้วสัญญาณเนี่ย

เมื่อประมาณสักปลายสัปดาห์ที่แล้ว
นะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย

เราก็จะพบว่าราคาของหุ้น
ดัชนีของตลาดเนี่ยมันจะแกว่งตัวในระดับ

ก็จะอยู่ในระดับประมาณสัก หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะอย่าเกิน อย่าเกินอย่าเกินนะ
แต่เห็นเลขสองกว่าๆอย่างนี้ เนี่ย อ่าอัน นี้นี่ต้องต้องบอกตัวเองแล้ว
อาจจะมีบางอย่างผิดปกติในระยะสั้น

ตลาดโอ้โหในยุโรปก็ดี
ในอเมริกาก็ดีเนี่ยถูกเทขายเนี่ย

อาจจะอยู่ในโหมดที่ใกล้จะปรับตัว

ก็มีความแกว่งพอสมควรเลยทีเดียวในช่วงนี้

เทขายไปเลยไหมตัดความเสี่ยงไป

ผมคิดว่าตลาดเราเนี่ยก็เรียกว่าขึ้นมาระดับหนึ่ง

โดยมูลค่าของตลาดหุ้นไทยเนี่ย
เรายังไม่ได้อยู่ในโซนน่ากลัวเท่า

ผมคิดว่าตลาดของเราเนี่ยอาจจะรับ
ความคาดหวังกับตัวเลขกำไรบริษัทจดทะเบียน

ฉะนั้นเนี่ยการปรับตัวของตลาดไทย

ผมคิดว่าน่าจะน้อยกว่าตลาดของอเมริกาตลาดของเอเชีย
ที่เรียกว่าเอเชียเหนืออย่างไต้หวันอย่างเกาหลีอย่างญี่ปุ่น
เพราะเช้านี้เห็นว่าญี่ปุ่นเปิดมาก็ลบห้าร้อยกว่าจุดนะ
แต่ว่าของไทยพี่นิดยังมองว่า เราตัวเลขต่างเนี่ย มูลค่าต่าง
ไม่ได้ขึ้นไปแพงระดับสูงมากเท่าไหร่
นะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของการลงทุนภาครัฐลงทุนของภาคเอกชน
ที่กำลังจะส่งเสริมทำให้การเติบโตในเศรษฐกิจของเราเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคอยู่ใช่ไหมฮะแล้วตอนนี้เนี่ยหลายคนกังวลครับพี่นิดเรื่องค่าเงิน ตอนนี้บอกสามสิบเอ็ดกว่าๆแล้วบอก อืม
จะแข็งไปถึงสามสิบเอ็ดไหมหรือจะต่ำลงมาถึงสามสิบเลยไหม
แล้วจะส่งผลกระทบอย่างไรกับหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการส่งออก ครับ
ก็ต้องบอกว่าเวลาเรามองเรื่องค่าเงินที่แข็งเนี่ย
ถ้าแข็งค่าไปมากๆเนี่ยนะครับจะมีความเสี่ยงอยู่สองอย่าง
ก็คือว่าสินค้าของประเทศไทยเนี่ย
เวลาเราจะไปขายต่างประเทศ

เขาจะมองว่าราคาของเราแพงไหม

ซึ่งโดยปกติเนี่ยเราก็ต้องดูสองมิติ
อันที่สองเราต้องดูค่าเงินของประเทศรอบบ้านเรา

หรือเราเนี่ยโดดไปแค่คนเดียว
ถ้าสมมุติว่าเราโดดไปคนเดียวอันนั้น อันตราย อันนี้อันตราย

อันที่สองเนี่ยที่เรามองต่อก็คือว่า

ส่วนใหญ่แล้วเม็ดเงินของนักทุนต่างชาติ
ไหลเข้าไปในตลาดญี่ปุ่น
เกาหลีใต้ ไต้หวันเนี่ยเยอะมาก
พวกนี้นี่เวลาถูกเทขายก็อาจจะมากกว่า
เพราะงั้นก็ตลาดหุ้นไทยยังพอไปได้

สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องกลับไปที่สถานีครับ